แล้วเขาก็ติดแฮชแท็กว่าพิกัดชนบุรี
เป็นลักษณะของนี่อาจจะดูไม่ทันนะมันเร็วนิดนึงเดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกรอบ
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะนี่แล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงก้มกราบ
กราบยังไม่ทันถึงพื้นเลยเตะใส่หน้าเขาแล้วเนี่ย

คนที่ก้มกราบยังแต่งตัวเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อนะคะก็เห็นอยู่
แล้วก็แล้วผู้ชายใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขาสั้น
ผู้ชายที่แต่งตัวเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อก้มกราบ
ผู้ชายเสื้อน้ำเงินเขาเขากราบแล้วยังเตะใส่เขาอีกเนี่ย
ก็เลยโพสต์คลิปนี้เอาไว้แล้วเกิดคำถามว่า
สาเหตุเกิดจากอะไรเด็กมันไหว้แล้วไม่น่าไปเตะมัน
คนก็วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะว่าเขาก็อุตส่าหก้มกราบแล้วไปเตะเขาทำไม
เรื่องราวมันเป็นยังไงไม่รู้นะคะเห็นแค่คลิปนี้เราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติม
พันธุ์ตำรวจเอกอตินันนุชชนาธิ์ผู้กำกับการสพเมืองชนบุรีนะคะ
เขาบอกว่ารับทราบเหตุนี้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ชุดสืบสวนจับคนเตะก็คือคนใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
มาดำเนินคดีแล้วนะคะชื่อว่านายอภิษฎคำวงศาอายุยี่สิบสองปี
ส่วนคนที่ก้มกราบเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ชื่อว่านายพานุรินสุวรรณสินอายุยี่สิบปี
นายพานุรินเนี่ยเขาไปแจ้งความพนักงานสอบสวนก็เลยจับคนที่เตะก็คือนายอภิษฎ
จากการสอบสวนนายอภิษฎนายอภิษฎบอกว่าที่ไปเตะเนี่ยนะ
ก็เพราะไปจับได้ว่านายพานุรินไปแอบมีความสัมพันธ์โดยการติดต่อทางเฟซบุ๊คกับภรรยาของเขา
แล้วเขาไปอ่านดูเนี่ยมันเป็นข้อความที่รับไม่ได้เลยจริง
ตามไปถึงที่ทำงานก็เลยมาก่อเหตุนี้นายอภิษฎให้การแบบนี้นะ
เขาก็เลยบอกว่าขอโทษจริงมันยั้งอารมณ์ไม่อยู่จริง
ส่วนนายพานุรินที่ก้มกราบแล้วก็ถูกเตะเข้าไปที่หน้าเนี่ยนะคะ
บอกว่ายืนยันเลยว่าไม่ได้ไปมีความสัมพันธ์ด้านชู้สาวกับภรรยาของอีกฝ่าย
ถามว่าติดต่อกันไหมติดต่อกันจริงแต่ติดต่อกันเพราะขอคำปรึกษาด้านการศึกษาด้านการเรียนเท่านั้น
ความคืบหน้าล่าสุดเรื่องนี้ค่ะพันตำรวจเอกอตินันนุชนาธผู้กำกับการสภ.เมืองชลบุรีบอกว่า
วันนี้ก็ให้ทางผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันแล้วนะคะสรุปตกลงกันได้ด้วยดีจ่ายค่าทำขวัญไป สองพัน บาท
แล้วก็จับมือกันด้วยยืนยันว่าจะไม่อาฆาตแค้นต่อกันอีกส่วนด้านคดีพนักงานสอบสวนก็ต้องรวบรวมสำนวนส่งฟ้องศาลจังหวัดชลบุรี

คาดว่าพฤติการลักษณะแค่แบบนี้
ก็อาจจะแค่ศาลท่านอาจจะแค่สั่งปรับเป็นเงินเท่านั้น ก็คงจะปรับไปร่างกายหลังจากที่มีคลิปปุ๊บ ผมได้สั่งชุด สืบสวนออกไปเอาตัวเลยภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากคลิปออก ได้เรียกตัวมายอมรับสารภาพว่า ว่าได้ทำร้ายเขาจริง วันนี้เมื่อตอนสายเราก็ได้นำตัวผู้ต้องหาไปฟ้อง
ได้มอบเงินทำขวัญให้กับผู้เสียหายเป็นเงินจำนวน สองพัน บาท
ให้จับมือกันว่าจะไม่จะไม่ มาอาฆาตต่อกันอีกแล้วครับผม
เนื่องจากว่าผู้เสียหายเนี่ย ได้ไป แชท ไลน์กับแฟนเขา

ก็เลยทำให้เกิดความหึงหวงก็เลยมาทำร้ายร่างกาย
ผู้กำกับการสพเมืองชนบุรี
ก็ฝากสังคมด้วยนะคะ

สมัยนี้เนี่ยถ้าทำอะไรลงไป

ภาพมันจะอยู่ในโลกโซเชียลแบบนั้นไปตลอดเลยนะคะ
ส่วนใครที่ชอบแชท

ท่านผู้กำกับสพเมืองชนบุรีเตือนด้วยนะ
ตรวจสอบก่อนเขามีเจ้าของหรือยัง

มันผิดศีลธรรมนะคะ อา ใช่ อา สมัยเราก็เขียนจดหมายกันน่ะ มัน ยากนะ ใช่ โอ้โฮกว่าจะส่งหากันได้เนี่ยมันลำบาก ใช่ไหมมันก็ทำให้มีเวลาคิด มีเวลาตรึกตรองไง อา จะเขียนแบบไหน ใช่ โอ้ ทัน ทันยุคเขียนจดหมายเนาะ เรา อืม กว่าจะจีบกันได้ นี่ยากยาก ใช่ ค่ะ